ค่ะ นายกบุญเลิศ อ่า สุขเดือนห้าไหมคะ?

อะคะ อ๋อที่ว่า แสนหนึ่ง

อ่าอ่า เห็นตัว เมียสองตัวเดี๋ยวเขามารับไปใช่ไหมคะ เออขายแล้ว ครับ ครับ

ครับเขาบอกว่าอืม ปลูกพันธุ์เหรอครับ แล้ว แล้วนายกให้โอกาสให้โอกาสให้เขาหาเงินใช่ไหมคะ?

มี มี ตลอดอะเขาให้

ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกขายให้ใครนะผมมีแต่จะเพิ่งจะ บอกนี่แหละ เขา เขามาถาม
เขามาถาม แล้ว เออมีแต่ผมบอกว่า

ผมก็เลยบอกว่าเอางั้นเนี่ยให้ให้โอกาสเขาก่อน
ก็ยังไม่ได้รีบร้อนขายไป อ๋อ ไอมี
เรื่องมีคนถามก็มีอยู่ใช่ไหมคะ?
มีครับมีมีตลอดแหละ อืม จริงๆแล้วเขา

น้ำมันท่วมผมก็เก็บควายดีๆไว้สามสี่ตัว แล้วผมก็ไปฝากเขาไว้ที่อุทัยสองตัวที่บ่อทรายนะ ค่ะ
แล้วก็มานี่สามตัวเป็นห้าตัว แล้วแล้ว นอกนั้นก็เป็นควายประเภท แบบแบบควายอืม
ควายฝูงอะควายไล่ทุ่งอะก็ให้เขาไปที่ จุงกระบง หลายตัวเหมือน
ค่ะ อืม แยกย้ายกันไปทั่วเลยผมชอบอะแต่ผมไม่ได้ไปซีเรียสมันหรอกแต่ผมชอบมัน
สองปีกว่าๆเองนะครับ ตัวเนี้ยเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มทับควายได้เองครับ อ๋อ อ๋อเพิ่งทับได้สองปีกว่า อ๋ออ๋อยังหนุ่มอยู่เนาะ ครับสองปี กว่าๆครับ ตอนผมซื้อมามันปีขวบเท่าไหร่
เนี่ยผมจำไม่ได้เห็นท่านผู้กำกับอเนกบอกผมว่ามันเพิ่งได้สิบสองเดือนหรือ

อืม ปี กว่า ตอนนี้มันก็มาได้เป็น เกือบปีหลายปีแล้ว
ก็เอามาทับไอ้สองตัวของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่เขาก็มาทับนั่นแหละสองตัวนั่นแหละครับ อ๋อ

มันมันมันเหมือนว่ามันรับภาระเยอะอะผมก็เลยเฮ้ยมันมันมันลำบากนะบ้างเดี๋ยวควายเดี๋ยวเดี๋ยววัวบ้างผมเฉพาะวัวผมก็เยอะอะ ผมก็เลยบอกเอาอย่างนั้นเดี๋ยว อืม
เดี๋ยวไปเอาไปไว้นั่นก่อนเพราะอยู่ทางนี้มันไม่มีญาติกินอยู่ที่หนองลาดน้ำมันท่วมหมด
อ๋อมา ฝาก เออมาฝากรัฐไว้ อืม แล้วก็กำลังอ่าผู้ใหญ่รัฐเขาก็เลี้ยงไว้ ครับครับ
พรุ่งนี้ขายไปอีกสองขายสองตัว โอ้สองตัวเนี่ยเขามาเอาแล้ว
พวกนี้นั่งเห็นเห็นบอกว่าสายสายหน่อยอะผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้อยู่
แต่ขายเรียบร้อย เท่าไหร่อะ คู่นี้คู่นี้เท่าไหร่เนี่ย เรียบร้อยแล้ว
คู่นั้นตัวละแสนสองครับ โอ้โฮ ทำไมให้แพงอะ เป็นแม่ใช่ไหม แพงเหรอ ผม
ผมซื้อเสียเฮงมาตัวเดียวว่าแสนสี่อะตัว ใหญ่อะ โอ้โฮ เหรอ ๆ
เป็นแม่ใช่ไหม เขาเป็นแม่ควาย แม่นางแม่นางแม่ควายแม่นาง
ผมไป กับพอสงัดไปกับหลายคนเหมือนกันวันนั้นผมไปงานนครสวรรค์ อ๋อ ค่ะ
กลับมาก็บอกว่านายกผมอยากขายควายงามสักสองตัว
ผมบอกเออเท่าไหร่อะเขาบอกว่าประมาณสามแสน
อือ ผมบอกผมก็เข้าไปดูก็ตัวละแสนสองผมก็เออ เอา
สองแสนสี่ ก็ก็ซื้อมาคู่หนึ่งผม ชอบ อืมอ๋ออ๋อ
ความชอบ อ๋อ ๆ อืม อืม อา อืมผมชอบน้องชอบเราชอบอะ อืม
ก็เลยอันนี้ก็เลยเห็นเห็นรัฐมันชอบไอ้เจ้าทองคำ
ก็เลยให้โอกาสเขาก่อนใช่ไหมคะ อืม ครับครับผมให้โอกาสเขาก่อน
ว่าเผื่อเขาหาได้อะไรได้ผมก็ไม่ได้รีบร้อนหรอกครับ
ขายได้ก็ ขายขายไม่ได้เดี๋ยววันหลังก็ค่อยขาย อ๋อ
ก็ให้เขาเลี้ยงไปก่อน อื ม ครับ ให้เขาดู เขาก่อนว่าว่าเขา
จะซื้อได้ไหมเพราะมีคน จะเอาอยู่แล้วล่ะ อ๋อ
ครับเพราะควายตัวนี้มันลูกไอ้เงิน ครับถ้าเขาอืม อืมถ้าเขาหามาได้ก็ยินดีให้รัดก่อน
ครับครับครับ ครับ ให้ เขาก่อนเผื่อ เขาชอบ อืม จ้า โอเคจ้า
เขารักอยู่ แล้วแหละนายก เนาะ จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ครับครับครับครับ
ค่ะ สวัสดี ค่ะครับครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ ค่ะ นายกบุญเลิศนะคะ ค่ะ ครับ
จะถามเรื่องเอ่อควายทองคำอะค่ะเจ้าสุรัตน์เขาได้เงินพอแล้ว
นายกจะรับเงิน เอ่อ แบบไหนอะคะ นัดกันยังไงอะคะ โอ้ผมผม
ผมมาเดี๋ยวให้ลูกน้องก็ได้เดี๋ยวผมคุยกับพ่อเขาแล้ว
จะให้ใครรับแทนนะคะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขารู้หรอก
พ่อเขารับได้ ผมมาภูเก็ตครับ อืม อ๋อก็มีให้ค่ะมอบคือสนิทกันใช่ไหมคะ? ครับครับ
พ่อเขาเพื่อนผม พ่อ พ่อ รัฐอะ อ๋อ ค่ะ ผอ.รัฐ อ้อ ครับ ครับ
ก็คือให้ ให้เขารับเงินแทนได้ใช่ไหม แล้วก็ที่ นายก ได้ได้ได้ พี่ได้ได้
นายกกลับมานี่คือทางปศุสัตว์ จังหวัด เขา เดี๋ยว เขาก็เดี๋ยว เขาก็เดี๋ยวเขาก็มาให้ผม
เดี๋ยวผมให้ลูกน้องคนที่เลี้ยงคนที่น้ำท่วมอยู่ฝั่งโน้นอะ
ขอเดี๋ยวเขามาเอา อ๋อ นายกกลับวันไหนอะคะ โอ้โหนานอะ
ฝังไว้ฝังไว้ครับ ค่ะ แล้วก็ ก็คือ เอ่อ ได้รับเงินก็คือมอบควายให้เขาเลยใช่ไหมคะ? ใช่ใช่ใช่มอบ

ผมผมให้เขาไปเลี้ยงไว้แล้ว
ตอนทีแรกอะทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขา อืม
จะไปลงขายอย่างนั้น

ผมก็ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆอะ สองปี แล้ว อ๋อ อืม
ซื้อจากผู้กำกับอเนกจากอุทัยอะครับ
นายกไม่ลดราคาให้มั่งเหรอคะ แสนเต็มเลยเหรอ
ผมผมผมว่ามันเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าเดี๋ยว
ผมว่าจะซื้อควายให้สักตัวหนึ่ง
จะ ซื้อให้ เป็น เป็นรางวัล เป็น เป็นขวัญใจอะไรเงี้ย มันมันจะได้ เป็น เป็นเป็นเป็นควายที่ย
ให้แบบอย่างเนี้ย ผมจะ ยกให้เลยเดี๋ยวผมไปดูที่โรงฆ่าสัตว์ที่เขาจะเอาไปเชือดอืม
เดี๋ยวผมจะไป ซื้อแล้ว เอาให้ดีกว่า ถ้า เป็นเงินเดี๋ยว เดี๋ยวก็เป็นการเอาไปใช้กันสุรุ่ยสุร่ายหมด ถ่าย มาให้จะ
นึกว่าจะลดราคาให้ไปสร้างคอกใหม่ โอ้คอกมันก็เกินแล้วครับมันได้อยู่แล้วคนอ๋อ
ครับ อ๋อ ใจอยากจะไปไถ่ชีวิตมาให้ตัวหนึ่ง จะให้ตัว เมียหรือตัวผู้ เอ่ย? ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวผมถ่ายชีวิตตัวเมียมาสักตัวหนึ่ง ครับ ได้ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่ง อ่า จะมอบ
จะมอบให้ เป็น สินน้ำใจ อะไรเงี้ยเนาะ เอาให้ไป คู่ ใช่มอบให้คู่กับ เออกับไอ้ ทองคำนี่แหละ
ให้มันได้อยู่กันนาน อ๋อ อืม ๆผมผมกำลังกำลังให้ให้แขกดูว่าเขามีโรง
ฆ่าสัตว์ตรงไหนที่ราคาประมาณสักสองสามหมื่นเนี่ย เออเดี๋ยวให้เขา เอาใส่รถมา อ๋อ อืม
แล้วก็เอาไปให้ แล้วก็ได้ฝังไมโครชิปพร้อมกันเลย อ๋อค่ะ อ่า ปศุสัตว์
เขาจะเข้าไปวันที่ยี่สิบสองเนี่ยค่ะ วันลอยกระทง ได้ได้จะเข้าไปเถอะเข้าไปเลยหนูเข้าไปเลย
ม ได้ได้ อ่า เนาะ อืมอืมตอนนี้ เราเราเพิ่งจะขึ้นเครื่องวันนี้เองเย็น
อ๋อ ค่ะ ๆ ไป ต่าง จังหวัด โอ เคจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ครับ ครับครับ ครับได้ ได้